นาทีคุณผู้ชมครับผมว่าทุกอาชีพมีความเสี่ยงเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเสี่ยงลักษณะไหน ต่างกัน ค่ะ

ที่นิ่งไปไม่ใช่อะไรนะแขนหัก
ที่ลุก มาไม่ได้เนี่ยเหรอ เนี่ยฮะก็รถเบรกกระทันหันเนี่ยพี่เขากำลังเก็บเงินค่าโดยสารอยู่นะฮะเนี่ยครับไม่ทันไม่มีหลักกระเด็นไปข้างหน้าแล้วแขนน่ะแขนก็ไปชนกับกระจกหน้าน่ะตรงนั้นน่ะ นะฮะ แขนพี่เขาหักเลยนะครับนี่เป็นเหตุการณ์
หลุดออกไปเลยอะแล้วนิ่งไปนี่แหละครับ
แขนเลยอะ โอ้โหขอให้พี่หายเร็วครับคุณผู้ชมฮะแล้วอุบัติเหตุครั้งนี้นะ
มีรถเสียหายสามคันนะครับเพราะว่า
พอรถเมย์เบรกปั๊บก็มีรถเก๋ง
มาชนท้ายกันอีกนะฮะโอ้โห
บาดเจ็บที่แขนหายเร็วครับน้องครับ